ทั้งเรื่องของการต่อสัญญาอากิระนิชิโนที่จะมีขึ้นอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้
รวมทั้งความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์

เช่นเดียวกับเรื่องของการต่อสัญญาครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ที่จะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการครับ
ซึ่งภารกิจหลัง จากนี้ของโค้ชนิชิโนะก็ต้องถือว่าหนักพอสมควรครับ
โดยเฉพาะโปรแกรมที่เหลือในปีนี้แล้วก็ปีหน้า
ซึ่งเป็นในช่วงระยะเวลาสัญญาหลังจากนี้นะครับ
แน่นอนนะครับอากิระนิชิโนะเองนะครับ
ก็มีภารกิจสำคัญก็คืออีกสามนัดของศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ
กับการที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
แต่ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันยังเกิดขึ้นได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ
ซึ่งเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า
หลังจากนี้เนี่ยการที่ได้เล่นในบ้าน สอง จาก สาม เกม
ก็แน่นอนผลงานมีโอกาสจะทำได้ตามเป้านะครับ
คุณซื้อวัย หกสิบสี่ ปีบอกว่ารายการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญไม่แพ้ศึกซีเกม
เนื่องจากแฟนบอลไทยค่อนข้างคาดหวังกับทวนาเมนต์นี้สูงนะครับ
แม้จะไม่สามารถเรียกนักเตะที่ค้าแข้งในต่างประเทศกลับมาติดทีมได้
จากช่วงเวลาไม่เอื้ออำนวยแต่เขาจะพยายามเรียกนักเตะชุดที่ดีที่สุด
ช่วงเวลาก็คือ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ก็ทำให้ไม่มีนักเตะจากต่างแดนมาเลยครับ
ส่วนนิชิโนะเองก็ยังให้สัมภาษณ์ถึงการคัดเลือกนักเตะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฤดูกาลใหม่ก็จะเปิดแล้วในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเขาก็บอกว่าถ้าไม่ติดภารกิจสำคัญอะไรนะครับโค้ชนิชิโนะจะเดินทางไปเช็คฟอร์มนักเตะด้วยตัวเองนะครับ
ก็เลยมีโอกาสแน่นอนในอีกสามเกมหลังจากนี้
อาจจะได้เห็นฝีเท้าของนักเตะหน้าใหม่
ถ้าเกิดว่าโชว์ผลงานได้ดีครับครับ

ว่าทีมชาติไทยจะไปได้ไกลแค่รอบแปดทีมสุดท้ายก็ตามนะครับ
จะต้องคุมทีมชาติไทยในรายการสำคัญ
ซึ่งก็ล้วนเป็นความหวังของแฟนบอลไทยทั้งสิ้นนะครับ
ซึ่งภารกิจจากนี้นะครับก็ต้องเตรียมทีมชาติไทยลงแข่งขันรายการต่างๆ
ไล่เรียงกันไปเลยนะครับสำหรับทีมชาติชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ก็จะมีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียอีก สาม นัดนะครับ
หรือถ้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็ยังมีโปรแกรมนะครับ
ซึ่งครั้งที่แล้วนี่เรายังยังเจ็บใจอยู่นิดๆตก รอบรองชนะเลิศนะครับใช่ครับ
ปีนี้เป้าหมายชัดเจนแหละก็คืออยากที่จะได้แชมป์
เพราะโค้ชก็รู้ถึงความคาดหวังของแฟนๆชาวไทยนะครับ
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับต่อเนื่องในปีหน้านะครับ

กรณีไม่เข้ารอบ สิบสอง ทีมนะครับ
ก็คือถ้าสมมุติเข้ารอบเนี่ยก็ลุ้น สิบสอง ทีมยาวๆไปเลย
แต่ถ้าไม่เข้ารอบมันก็ยังมีทวนาเมนต์รองรับนะครับ
ซึ่งทีมใหญ่ก็จะเข้ารอบไปหมดแล้วล่ะนะครับ
ก็จะเหลือทีมกลางก็มีโอกาสจะเก็บชัยชนะได้

ส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือรายการสำคัญอย่างศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก